ที่มาที่ไปของการออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นยังไง

ที่สมาคมผู้ประกอบการรถบรรทุกนะครับ
ที่อยู่ตามภูมิภาคต่างมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ

ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็บอบช้ำในช่วงโควิดถูกไหมครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยพอหลังโควิดเนี่ยกำลังจะลืมตาอ้าปากใช่ไหมครับ
คราวนี้ก็ต้องมาเจอกับการรีดไถหรือสวยแบบนี้อีกถูกไหมฮะ
เขาก็รับไม่ไหวเพราะทุกคนก็อยากจะตั้งตัวได้
ฟื้นฟื้นฟื้นธุรกิจฟื้นเศรษฐกิจใหม่ถูกไหมฮะคราวนี้เบาะแสก็เริ่ม เข้ามาทางผมละว่ามันมีสติ๊กเกอร์อย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ
คราวนี้เราก็ สืบสวนสอบสวนขยายผลต่อว่ามันมีอยู่จริงแล้ว มันมีเยอะนะฮะมากกว่าที่เราคิดแรกๆเมื่อกี้คุณภาคภูมิก็พูดแล้ว
แต่เดิมเราเคยคิดว่าถ้าเราเปิดเรื่องนี้หรือเอายกปัญหานี้มาไว้บนดินเนี่ย
อาจจะได้รับการตอบรับที่ไม่ดีจากผู้ประกอบการก็ได้
แต่ปรากฏว่าเราสังเกตเห็นไหมว่าผู้ประกอบผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยขานรับเลย
แล้วก็อยากจะจัดการกับปัญหานี้แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าไอ้เจ้าสวยสติกเกอร์ตัวเนี้ย
เริ่มต้นมันอาจจะจ่ายถูกแต่พอจ่ายแล้วก็จ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่ม
แต่เดิมเคยมีดวงเดียวรอดต้องติดหลายดวงดวงหนึ่งอาจจะขึ้นราคาอีก
แล้วหนักข้อเข้าผู้ประกอบการบางคนเล่าให้ผมฟังว่า
ก็ถูกไหว้วานให้ขนของที่อาจจะต้องสงสัยว่าผิดกฎหมายอีก

คือสวยพอเริ่มต้นจ่ายก็ถูกบีบให้จ่ายเพิ่ม
เพราะอย่าลืมนะครับวันนี้ตัวละครยังมาไม่ครบนะครับ
ยังมีข้าราชการบางนายของกรมทางหลวงอีกด้วย
ซึ่งวันนี้ยังคงเงียบกลิบถูกไหม

วันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเราโทษ มันมีกี่หน่วยงาน

ก็เขาเรียกว่ารับภาระเกินสัดส่วน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักควบคุม
ควบคุมน้ำหนักยานพาหนะเนี่ยนะครับหรือสคนเนี่ย

เหมือนกับตำรวจทางหลวงเราก็เหมารวมทั้งกองบังคับการไม่ได้

ตัวละครสำคัญหนึ่งอย่างกรมทางหลวงเนี่ย
ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรนะครับ

ที่ว่าต้องเข้าซ้ายไปแล้วก็ไปตรวจน้ำหนัก

ก็คือเขาไม่ได้ไล่เคลียร์เฉพาะตำรวจบางนายหรอก
เขาก็ไล่เคลียร์ฆาตการของกรมทางหลวง
โดยเพราะสำนักควบคุม

ว่าบางท่านด้วยเหมือนกัน

มันก็มีอยู่แล้วนั่นแหละไอ้สติ๊กเกอร์แบบเนี้ย

เวลาคุณบรรทุกแล้วถ้าเกิดเกินน้ำหนัก

ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเรื่องอย่างอื่น

ต้นเหตุมันคือการเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือ
ในการตรวจสอบจุกจิก

ให้ผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจสุจริตอะ ครับ

ก็จะเจ้าหน้าที่บางนาย

ก็จะวนรถแล้วก็หาเรื่องให้ได้

ดังนั้นตอนนี้มันมีปัญหาของผู้ประกอบการ

ที่ผ่านมามันมีมาสามสิบปีก็มีการปราบมาเป็นระยะระยะ

เพราะเรายังไม่สามารถสร้างระบบนิเวศ
ที่ทำให้ผู้ประกอบการที่เขาสุจริต
เขาประกอบกิจการได้

คือคุณวิโรธกำลังจะบอกว่าต่อให้เขาบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน

คันนึงเนี่ยต้องบรรทุกไม่เกิน

กระทืบคันเร่งเพื่อให้เป็นควันดำให้ได้ก็มี

ไฟท้งไฟท้ายเสียงดงเสียงดัง
ไปตรวจพอขอรอพนักงานขับรถก็มี
คือหาเรื่องให้ได้นะครับไม่ใช่แค่น้ำหนัก
ถ้าคุณไม่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยยังไงคุณต้องโดนสักเรื่อง อ่า

คือผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็มีรถพ่วงหลายขนาดเล็กกลางใหญ่ถูกไหมครับ
คราวนี้แต่เดิมเนี่ยมาตรฐานหรือหลักเกณฑ์น้ำหนักเนี่ย
เขาก็แล้วแต่เล็กกลางใหญ่ ห้าสิบสอง ตันบ้าง ห้าสิบแปด ตันบ้าง ขึ้นอยู่กับว่ารถใหญ่หรือรถเล็ก
แต่ตอนนี้ในยุคคอสชเนี่ยรวบตึงเลย
คือไม่ว่ารถพ่วงขนาดใดก็ตามเนี่ยให้ได้แค่ ห้าสิบจุดห้า ไม่เกินนี้ ห้าสิบจุดห้า ตันไม่เกินนี้
ดังนั้นหมายความอะไรคนที่เขาทำธุรกิจสุจริตแต่เดิมเขามีรถพ่วงขนาดใหญ่
เขาขนได้ห้าสิบแปดตันถูกกฎหมายอยู่ดีๆเขากลายเป็นคนผิดกฎหมายไปแล้วอะ
ก็เท่ากับการออกกฎหมายฉบับนี้ก็ถูกตั้งข้อสงสัยใช่ไหมว่า
เป็นการบีบให้เขาต้องไปเคลียร์และเข้าสู่วงจรสติกเกอร์หรือเปล่าโดยที่เขาไม่เต็มใจหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม